มีคุณผู้ชมส่งไลน์กันเข้ามานะคะสำหรับประเด็นในหน้าจอชัดข่าวเที่ยงวันนี้ก็คือ
คิดเห็นอย่างไรเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะคะกับกรณีที่อยากให้อาชีพบริการทางเพศ
ขึ้นมาเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายนะคะมีคุณผู้ชมท่านหนึ่งส่งมาบอกว่า
มีเถอะครับจะได้ไม่มีสวย อันนี้ผู้ชายใช่ไหมฮะ
มาดูฝั่งผู้หญิงกันบ้างคุณผู้ชมผู้หญิงส่งมาไม่เห็นด้วยค่ะ
จะทำให้พ่อบ้านคือสามีเนี่ยออกไปเที่ยวบ่อยขึ้นสุดท้าย
แม่บ้านอยู่ยากและปัญหาครอบครัวจะตามมาอันนี้เป็นฝั่งทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
ต้องฟังด้วยนะฮะ ค่ะก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปนะคะ
แต่ว่านักวิชาการออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ
บอกว่าอยากจะให้รัฐบาลแสดงความกล้าหาญนะคะด้วยการผลักดันให้อาชีพบริการ
ค้าบริการทางเพศถูกต้องตามกฎหมายเหมือนในต่างประเทศนะคะ
จะทำให้ลดปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องของผู้มีอิทธิพล
สองก็คือการฟอกเงินค่ะ นายโสพลพรโชคชัย
ประธานกรรมการบริหารศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทย
ระบุกับไทยรัฐทีวีถึงโอกาสที่อาชีพค้าบริการทางเพศ
จะเป็นอาชีพที่ถูกกฎหมายในประเทศไทยนะคะบอกว่าประเทศไทยควรทำให้สถานอาชีพ
ค้าบริการทางเพศถูกต้องตามกฎหมายมานานแล้ว เพราะว่าในต่างประเทศค่ะ
ในยุโรปและก็อเมริกานี่เปิดให้อาชีพนี้ถูกต้องตามกฎหมาย นายโสพลระบุว่า
หากไทยผลักดันให้เป็นอาชีพที่ถูกกฎหมายจะทำให้เกิดความโปร่งใส
ผู้ใช้บริการได้รับการคุ้มครองการค้ามนุษย์ก็จะหายไป
สำหรับปัญหาครอบครัวก็จะไม่เกิดความแตกแยกนะคะ ปัญหาการข่มขืนก็จะลดน้อยลง
ฟอกเงินที่ผิดกฎหมายก็จะหมดไปเพราะว่ามีการเสียภาษีที่ถูกต้อง
ดังนั้นอย่าไปมองว่าอาชีพค้าบริการทางเพศเป็นอาชีพที่น่าเหยียดหยาม
เพราะว่าตอนนี้ทุกสถานที่ที่ให้บริการก็ทำกิจการการค้าแบบนี้อยู่แล้วนะคะ
ดังนั้นรัฐบาลควรกล้าหาญค่ะเร่งผลักดันเปิดเสรีให้กับอาชีพนี้ในสถานบริการ
เพื่อที่จะลดปัญหาผู้มีอิทธิพลแก้ไขปัญหาการส่งสวย
นายโสพลยังบอกเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าตนเองได้โพสต์ข้อความไปนะคะ
สถานอาบอบนวดมีมูลค่าเท่าไหร่ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวในวันนี้
เป็นการเปรียบเทียบมูลค่าของกิจการอาบอบนวดที่เปิดห้องให้บริการ สองร้อย ห้อง
จะมีมูลค่า หนึ่งพัน กว่าล้านบาทต่อปี
จะตกมูลค่าที่ สี่ร้อย ล้านบาทต่อปีค่ะ